เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ

ที่สอนอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ทางภาคใต้ค่ะ

แจ้งความประสงค์เรื่องของการที่จะขอลาออกจากการเป็นครู
โดยเขียนเหตุผลในเอกสารเขาเขียนบอกว่า
รับจ๊อปร้องเพลงผิดจัญญบันความเป็นครู
พร้อมกับระบุบอกว่าโดนบีบให้ลาออกจากครู
เพราะว่าผิดจัญญบันคือรับงานร้องเพลงกลางคืน
อาชีพหนึ่งที่โดนบูลลี่มาตลอดในชีวิตฉัน

ผู้อำนวยการวิทยาลัยคุณสมพรพร้อมด้วยกับตัวแทนอาจารย์
เขาก็มีการออกมาชี้แจงกรณีเรื่องนี้
เรื่องของที่บอกว่ามีการบีบให้ครูลาออกเนี่ยไม่จริงนะคะ

ซึ่งโรงเรียนเองเขาก็สนับสนุน
แต่การที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยค่ะ

เนื่องจากว่ามันมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยค่ะ

ส่วนเรื่องของการบีบให้ออกที่ครูคนดังกล่าวระบุไว้นั้น

เพราะว่าทางวิทยาลัยก็ระมัดระวังในเรื่องนี้

นักศึกษามีเจ็ดร้อยคน

นอกนั้นนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
การพูดต่างต้องระมัดระวัง
เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่คนในพื้นที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนัก
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้บีบให้ครูลาออก
แต่เป็นการลาออกด้วยความสมัครใจนะคะ
ทางรองผู้มนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรนางสาววันเพ็ญ
ก็บอกว่าครูสาวเขามีตำแหน่งหน้าที่งานธุรการ
ก็รับผิดชอบในส่วนของเอกสารแล้วก็กิจกรรมต่าง
เนื่องจากว่าครูคนนี้ค่ะทำงานกลางคืนทำให้ลาบอย
ก็จะมีทั้งเรื่องลาป่วยลากิจแล้วก็เป็นไมเกรนเพราะว่าพักผ่อนน้อย
ทางวิทยาลัยได้เรียกมาตักเตือนเนื่องจากว่าประสิทธิภาพในการทำงานลดลง
ก็อาจจะทำให้น้องเขามีความอึดอัด
จนกระทั่งน้องเขามีการยื่นใบลาออกเองโดยที่ทางวิทยาลัยไม่ได้บังคับ
แล้วก็ล่าสุดก็คืออดีตครูสาวก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็มีการระบุบอกว่าขอบคุณทุกเม้นต์ตอนนี้เนี่ยอยากให้เอาความจริงมาพูดอย่าเมคค่ะ
วุฒิภาวะอายุท่านหกสิบแปดปีแล้วนะผอ.ไม่ควร บิดเบือนความจริงและกล่าวหาตน
เอาใบลาออกมากางเลยค่ะเอาใบลาป่วยออกมากางเลยค่ะ
ทำงานแบบท่าเจ็ดวันลาป่วยรอบปีการศึกษาสามวัน
ไม่ใช่ครูประจำวิชาไม่มีผลต่อการสอนไม่ได้ร้องเพลงทุกวัน
จ๊อปเป็นรายชั่วโมงไม่เคยทำงานหลังพักร้องเพลงในผับ
ไม่ยี่สิบปีบริบูรณ์ก็เข้าร้านไม่ได้

คุณครูเขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะตอนหลัง

แต่เขาบอกเขาแค่รับจ๊อปไม่ได้เป็นงานประจำ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา